คุณผู้ชมค่ะเนื่องจากโควิด สิบเก้า นะคะก็เลยขอดูน้ำใจนะคะ
มีน้ำใจจากคนบันเทิงค่ะซึ่งล่าสุดเลย
โอ้โหคุณพี่เปิ้ลนาคอนกับภรรยานะคะครอบครัวนี้เขาลูกดกนะ
ออกมาโพสต์คลิปว่าตอนนี้ค่ะกำลังรวบรวมหน้ากากอนามัยนะ
เพื่อไปมอบให้ กับโรงพยาบาลต่างๆที่ ขาดแคลนค่ะเดี๋ยวไป ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ไทยแล้วก็ทั่วโลกนะฮะกำลังซีเรียสกับเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นครอบครัว คนที่น่าจะ ลำบากมากที่สุดแล้วก็ต้องการมากที่สุดนั่นก็คือโรงพยาบาลทั่วประเทศเพราะฉะนั้น หน้ากากที่หน้ากากอนามัยที่เราหามาได้จำนวนหนึ่งเนี่ยนะฮะเราจะขออนุญาตนะครับมอบให้กับโรงพยาบาล ทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลใดนะครับที่ต้องการหน้ากากอนามัยนะฮะเราจะ
มอบให้โดยที่แจ้ง ความต้องการมาได้
โอ้โหเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะพอคลิปนี้นะโพสต์ลงไปปุ๊บนะคะ
ปรากฏว่าในคอมเมนต์ค่ะมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนักศึกษาที่กำลังฝึกงานที่สถานพยาบาล
มาคอมเมนต์แจ้งพิกัดเพียบเลยคุณผู้ชมค่ะ
เรียกว่าโรงพยาบาลต่างนะยังขาดแคลนหน้ากากอนามัยอยู่จริงนะ
ซึ่งพี่เปิ้ลเขาก็มีการช่วยเหลือสังคมแบบนี้บ่อยครั้งในหลายเรื่องอย่างที่เราเห็นมานะคะ
แพลวัฒนิกาเจ้าของแบรนด์วัฒนิกานั่นเอง
เธอก็ระดมทีมช่างของแบรนด์เธอที่ตัดเย็บเสื้อผ้ากันเนี่ย
ช่วยกันทำหน้ากากผ้าค่ะ
หน้ากากผ้าทั้งหมดจำนวน หนึ่งพัน ชิ้น
โดยสองร้อยชิ้นแรกถวายพระและสามเณรที่วัดธรรมมงคลนะคะ
แล้วก็ส่วนที่เหลือผู้ที่ขาดแคลน
สามารถไปรับกันได้ที่ร้านของเธอทั้งสามสาขา
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะเธอแจกไปนะคะ
แต่ขอความกรุณาอย่างหนึ่งว่า หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ชิ้น
เพื่อที่จะได้รับกันอย่างทั่วถึงนั่นเองนะคะ

หมดแล้วมั้งนะคะป่านนี้นะ ลองไปดูกันได้ค่ะ